มีอุบัติเหตุเศร้าเกิดขึ้นก่อนช่วงปีใหม่

คือเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงนะคะ

ขับรถไปขึ้นสะพานภูมิพลตั้งใจจะทำเวลาไปส่งของให้ทัน
จะได้พาเมียพาหลานไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน
ทีนี้ปรากฏว่ายางล้อรถมันระเบิดอะค่ะ
พอระเบิดปั้งขึ้นมาเนี่ยรถเขาก็เสียหลัก
แล้วด้วยความเร็วที่มาความแรงที่ชนเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ภรรยาที่นั่งอยู่

คือรถเนี่ยไม่ได้ตกลงไปนะฮะ แต่ว่า ชนขอบสะพาน ไม่ได้ตกลงไป ค่ะ
ทีนี้ด้วยแรงกระแทกเนี่ยจังหวะเสาบังด้วยนะใช่ค่ะ
กระจกข้างหน้ากระจกข้างมันแตกหมด

เมียกับหลานเนี่ยนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
ซึ่งก็อยู่ขอบขอบตรงซ้ายมือพอดี

ร่วงลงจากสะพานภูมิพลค่ะคุณผู้ชม
ทั้งคู่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ต้องบอกว่าใครเห็นก็สะเทือนใจไปตามตามกันนะคะ
สำหรับภาพนี้ค่ะก็คืออย่างที่บอกไปว่าเนี่ย
คนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
นอนร้องไห้อยู่กับถนน
ร้องไห้อยู่กับศพของภรรยาแล้วก็หลานสาวอะค่ะ
ซึ่งภรรยาเนี่ยอายุสามสิบหกปีนะคะ
หลานสาวอายุแค่ขวบเดียวเท่านั้นเอง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ทั้งเห็นใจ
แล้วก็หดหูกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งขณะที่ทางด้านของคนขับรถ
เอาแต่บอกว่าจะพาภรรยากับหลานไปเที่ยวปีใหม่
ส่งของเสร็จจะได้พาไปฉลองปีใหม่กันเลย
แต่กลายเป็นว่ามาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สองทุ่มนะฮะ ค่ะ

เมื่อสักครู่ในภาพกล้องวงจรปิดอาจจะเห็นไม่ชัดเราทำกราฟิกจำลองมาให้คุณผู้ชมดูนะ
ครับสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะรถบรรทุกคันนี้เนี่ยขับขึ้นสะพานภูมิพลมา
เป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ด้านในมีผ้ายาง
มาจากพระรามสองมุ่งหน้าบางบอนค่ะจะส่งของให้ทันก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่
อืมขับมาเลนซ้ายนะคะ จากนั้นขับมาตรงจุดทางโค้งลงสะพาน
ทุกอย่างก็ดูปกติดีแต่อยู่อยู่ค่ะตรงทางโค้งช่วงตัวเอสค่ะ
รถเนี่ยเกิดเสียหลักไม่สามารถควบคุมได้
แล้วรถก็ไปพุ่งชนบริเวณขอบสะพานแล้วก็ถลายครูดไปกับสะพานหลายสิบเมตร
เกิดสะเก็ดไฟอย่างที่ได้เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าแรงกระแทกแล้วก็แรงความเร็วที่รถวิ่งมาเนี่ย
มันเหวี่ยงเอาคนที่นั่งอยู่ในรถซึ่งก็คือภรรยาของคนขับแล้วก็หลานสาว
ทะลุกระจกหน้าร่วงลงมาจากสะพานภูมิพล ตกลงมาที่ด้านล่าง
สะพานภูมิพลเนี่ยสูงเกือบห้าสิบเมตรนะคะ โอ้โห
คือร่วงลงมาก็คือเสียชีวิตทันทีอะค่ะ ครับ
ซึ่งจุดที่ทั้งสองคนร่วงลงมาก็คือบริเวณทางม้าลาย
หอนาฬิกาแยกถนนเพชรหึงหน้าสวนสุขภาพคลองลัดโพในอำเภอพระประแดงนะคะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ท่ามกลางไทยมุมนับร้อยชีวิตเนี่ยก็พบว่า
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อแล้วคือนางสาวสุภาพรนันศิลาวัยสามสิบหกปี
ใกล้ๆกันสักสองเมตรก็เป็นเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบนอนหงายเสียชีวิต
ร่างกายมีบาดแผลถูกแรงกระแทกอย่างแรงค่ะ รถตู้คอนเทนเนอร์หมายเลขทะเบียนคือ
เจ็ดหก หนึ่งห้าห้าห้า กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวพ่วงทะเบียน เจ็ดเจ็ด เก้าสี่สามสาม กรุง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

แฟนกับผมนั่งอยู่ข้างซ้ายสุดเลย อ่า มันก็

เอามารถไม่อยู่ก็ผมได้ถาม

แล้วก็เสียใจมากนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

บริเวณหอนาฬิกาใต้สะพานภูมิพลนะคะ

ราวสะพานหักแบบนี้ด้วย

มาเร็วเนี่ยก็มีสิทธิ์เสียหลักอยู่เหมือนกันนะคะ

รถก็สัญจรไปมาเป็นจำนวนมากอยู่แล้วด้วย

เขาบอกว่าอยู่เขาได้ยินเสียงดังลั่นเลย

ไปที่สะพานเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนมีอะไรร่วงลงมา

มันจะมีกระสอบทรายหรือว่าของต่าง

ว่าเอ๊ะอะไรมันร่วงลงมา

แล้วพอมองไปด้านบนสะพานก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งตะโกน
ร้องเสียงดังลั่นเลยแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

แล้วก็มีคนตกลงมาเสียชีวิต

แล้วทีนี้ก็เลยเดินออกมาข้างนอกบ้านว่า

มันเหมือนกับมีอะไรหล่นลงมา
แต่ว่าพี่เป็นคนที่สายตาไม่ค่อยดีอย่างนี้ค่ะ

พอมองไปถึงข้างบนนี้มีผู้ชายร้อง

ร้องเสียงดังมากเลยแล้วเราก็เงยขึ้นไปข้างบน

แล้วก็มีลุงคนหนึ่งเขาเดินมาพร้อมพร้อมกับ

มาพร้อมกับพ่อของพ่อของเด็กนะคะ

เขาขูดมาเขาพยายามที่จะ

อะไรนะเขาเรียกว่าขอบขอบ
ทางพ่อนี่คือเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว

แล้วเขาก็สลบใหม่อย่างนี้จ้ะคือ
ช็อกเข้าใจคำว่าช็อกมากอย่างนี้จ้ะ

ไม่ได้ใช้ตัวพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ล็อกกับ
รถครบทุกตัวคือไม่ได้ล็อกให้แน่นหนาค่ะทีนี้พอจังหวะที่รถลงทางโค้งเนี่ย รถบรรทุกเนี่ยน้ำหนักก็เยอะอยู่แล้วไหนจะรวมกับ
ของที่อยู่ในคอนเทนเนอร์อีกพอไม่ได้ล็อกทั้งหมดเนี่ยนะคะน้ำหนักมันก็เลยเทไปที่ข้างเดียวคือข้างที่เลี้ยวโค้งอะค่ะรถก็เลยเสียสมดุลทำให้ยางล้อรถระเบิด ครับ
แล้วก็เกิดเป็นอุบัติเหตุเศร้านี้นะคะ ซึ่งทางตำรวจเองยังไม่ได้สอบปากคำ
ภัยรัฐซึ่งเป็นคนขับค่ะเพราะว่าเขายังคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจก็จะนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็สอบถามสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
คือถ้าล็อกจนครบทุกข้างเนี่ยมันก็ถ่วงน้ำหนักกันได้
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเวลาคอนเทนเนอร์หลุดจากรถพ่
มาเลยแล้วไปทับชาวบ้านเขาอย่างเนี้ยอันนี้คือไม่ล็อกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ไหมมันก็จะมีสิ่งที่เขาพูดกันบอกว่าอ่า
ไม่อยากจะล็อกไม่ยอมล็อกเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าล็อกมันไปทั้งรถ อ๋อแต่ว่าถ้าไม่ล็อกเนี่ย
รถยังอยู่ไปแค่คอนเทนเนอร์ อันนี้ก็เป็นความมักง่ายของรถบางเจ้า
บางคันไม่ใช่ทุกคันแต่คันนี้ล็อกไม่ครบไง
พอจังหวะเทมันก็เลยเทไปข้างที่มันถ่วงน้ำหนักมากกว่านะครับ